บาท

แล้วก็นี่ก็ได้ทำแล้วครับ

แล้วก็โหลดดูก็ไวตามิ้ลค์ตามไปสนับสนุนด้วยนะครับในเอ่อเป็น
ตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่าเขาชอบดนตรียังไงแล้วก็
เข้ามายังไงเริ่มทำซิงเกิ้ลยังไงแล้วก็จนออกมาประสบความเร็จแบบนี้นะครับ
ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะจะเยอะขนาดนี้ครับแล้วก็
เราก็เตรียมตัวมาประมาณหนึ่งครับ
แล้วก็ มันมันเยอะอะพี่ล้นล้นแบบ ล้นที่อะครับที่ที่ที่ทำไว้
แล้วก็เสียงกรี๊ดดังมาก ตอนแรกๆก็เขินครับ
แต่ว่าเขาก็ต้อนรับเราอย่างดี
ครั้งแรกของเราเจอคำถามบนเวทีเมื่อกี้สี่คำถามเป็นไง ตลกครับมันก็มีเขินบ้างอะไรบ้างมันตลกอะ

ซึ้งแล้วก็ เห็นเขาตั้งแต่ร้องแต่ฝนตก
ใช่เห็นเห็นเห็นรูปร้องตั้งแต่ฝนตกครับ
แล้วก็เราก็อยู่ข้างหลังก็ได้ยินเขาร้องเพลงเรามาตลอด

น้องทุกคนน่ารักครับเพราะว่าเมื่อเช้านี้มีคนเราก็ติดกล้องที่นี่ดูนะครับ
ก็ฝนตกมาตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงสิบโมงสิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงก็แบบเราก็โถ
ยืนตากฝนสี่ห้าคนแบบว่าฉันไม่ไปไหนอะเหมือนว่าฉันจะปักหลักอยู่ที่ตรงนั้นประทับประทับใจแอบถ่าย

ผมตอนที่มากับเจ้านายก็เดินขึ้นมาตอนข้าง

สมัยขึ้นโลกดนตรีขึ้นเจ็ดสีคอนเสิร์ตเหมือนกันเป๊ะ
เกิดหรือยังคะ ทันไหมลูกเจ้านาย ทันไหมลูกทัน

เหมือนเห็นเราสมัยก่อนเหมือนกัน
แล้วก็เป็นสิ่งที่เรารู้สึกดีใจ
แล้วก็นี่คือเป็นสิ่งเป็นแผนที่เราตั้งใจไว้

ทุกอย่างเป็นไปตามแผนทุกอย่างเลยครับ

แล้วก็เหมือนจะปิดซิงเกิ้ลก่อนไปเรียนนะครับ

ผมอย่างนี้ไปเลยอันนั้นก็จะดูเป็นแก่แดดไปหน่อย
ปล่อยเขาเป็นแบบนี้ไปเพราะยังมีเวลาอีก
ตัวเขาเองเขาชอบเขาเองอะครับ
แล้วมาถึงวันนี้เขาก็แบบผมว่าเขาก็พร้อมในระดับหนึ่ง
ที่เราโปรโมทแบบเกียร์หนึ่งเดินแค่เกียร์หนึ่ง
เพราะว่าเขาในระดับหนึ่งที่ทำเขาก็ทำได้ดี
เพราะว่าตอนนี้สกิลดนตรีเขาดีกว่าผมสมัยเด็ก
ก็คือไม่ว่าจะเป็นการเล่นดนตรีอะไรต่าง
อาจจะไม่ได้เก่งที่สุดแต่เขาเข้าใจของดนตรี
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่จะช่วยเขาได้ก็คือเวลา

ถ้าจะมาสั่งให้ทำวันนี้วันนี้วันนี้แบบนี้แบบนี้
ผมว่ามันไม่ธรรมชาติเขาเดี๋ยวมันจะเลิกซะก่อน

รู้เรียนอะไรไหม แล้วเรียนเก่งไหม Music ครับ
ทางของตัวเองหรือยัง ก็ ก็น่าจะเริ่มเจอแล้วครับ เราก็ถ
ทั้งเนี้ยครับอย่างที่เห็นแล้วก็
นี่คือนี่คือสิ่งสิ่งที่จริง ๆ ตอนนี้ในตลาดเพลงเมืองไทยมันหายไป

ในการที่เราจะสร้างนักร้องขึ้นมาที่จะให้อยู่นาน
แล้วก็เราใช้คำว่าเราเราจะสร้างสตาร์
อันนี้นี่คือเป็นสูตรหนึ่งที่เราพยายามจะสร้าง star ขึ้นมานะครับมันต้อง
มันต้องมีวิธีไหนแล้วสูตรใครสูตรมันบอกไม่ได้
แต่ว่า ตรงนี้ มันมีส่วนประกอบหลายอย่าง
อย่างอย่างผมเองผมก็จะอาจจะใช้ประสบการณ์จากตัวเองที่อยู่มาแบบ
ยังอยู่มา ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ปีก็มันมันมันมีหลาย
มันมีหลายปัจจัยใช่อันนี้ต้องดูไปก่อน
แต่ว่าก็สิ่งที่เขาทำอยู่ตอนนี้อายุสิบหกแล้วทำได้แบบนี้
สิบกว่าล้านวิวแล้วก็มีแฟนคลับมากมายแบบนี้
สิ่งที่เราปูให้นี่มันถูกทางแล้ว
ก็จะเป็นยังไงตอนนี้ยังตอบไม่ได้
เพราะมันใช้อย่างเดียวที่ใช้ได้คือเวลาเท่านั้นที่จะตอบตัวเขาได้

ถ้าเทียบปอนด์ต่อปอนด์ด้วยด้วยด้วยโซเชียลเน็ตเวิร์กตอนนี้อะไรต่าง

แต่จะดังนานเท่าพ่อนี่ต้องอยู่ที่เขา
ผมว่าผมต้องให้ทุกคนตอบเองว่าประสบความเร็จหรือยัง
ลูกค้าทุกคนแบบแฮปปี้กับเรามาก
คือเข้ามาแบบเกินค่าที่เขาตั้งใจไว้อะไรอย่างนี้
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตอบโจทย์แล้วก็สิ่งที่เราทำแบบ
พ่อก็ไม่อั้นไง งานจัดเต็มที่
เราก็เห็นคุณพ่อตั้งแต่เด็กอะครับ
ก็ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะไปนั่งดูแล้ววิเคราะห์ตั้งแต่เพลงแรกยันเพลงสุดท้าย
อะไรคือสิ่งที่พ่อสอนเราในเรื่องของการเป็นศิลปินอะไรอย่างเงี้ยประจำ
ก็ต้องเป็นตัวของตัวเองครับแล้วก็วางตัวให้ถูก
อย่าลืมว่าตัวเองมาจากไหนอย่าลืมตัวครับ

ฟนๆครับผม จะจะมาแนว dance แบบคุณพ่อไหมหรือจะปลีกออกไปเลย แยกไปเลย อัน เวลา
อันนี้ยังไม่รู้ครับอันนี้ยังไม่รู้
จริงแล้วเจ้านายจริงเจ้านายเป็นคนเต้นได้ เต้นได้เก่งเลยล่ะเต้นได้ใช้ได้เลยล่ะ
เพราะว่าให้ครูที่ดีมาสอนที่บ้านเป็นแดนเซอร์ระดับเทพมาสอนที่บ้าน
จริงแต่ว่าเดี๋ยวไว้เก็บไปเรื่อยเพราะตอนนี้เขายังเดินทาง
หนทางเขายังอีกไกลใช่แต่ไม่ได้เสริมนิดนึง
ก็ทุกวันนี้เวลาอัลบั้มนี้ไอ้ เจ มี ดี เวลาผมไปคุยกับลูกค้า

เดี๋ยวน้องมันจะหายไปเรียนกลัวว่าจะนิ่งไปไหมคะ
ผมเห็นแฟนแบบนี้ไม่มีหายแน่นอน

ผมอย่างที่บอกว่าพอช่วงเจ้านายไม่อยู่ในช่วง กันยา
แล้วก็จะหยุดไว้เลย
และจะมีอะไรพิเศษออกมาอีก
ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันประมาณต้นปีจะเริ่มทำกันใหม่
แล้วก็จะออกให้เทอมเดียวกันกับที่ปีที่ผ่านมา

ไม่มีแน่นอนอันนี้อันนี้เรียนไม่ดีแม่ตบแน่นอน

สอบผ่านเกณฑ์มาตรฐานหนึ่งของโรงเรียน

แล้วก็แต่ตอนนี้สิ่งที่ทำอยู่มันแค่เกียร์หนึ่ง
เราแค่โปรโมทแบบว่ายังไม่มีการทัวร์

ก็ใช้ใช้การสะสมไปก่อนนะครับ

แต่ว่าก็เดี๋ยวค่อยดูเทอมปีหน้าต่อไป

ขอขอสะสมก่อน เบอร์หนึ่งและเบอร์สองอะคะ

ก็เหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆที่รู้จักกันตั้งแต่เด็กก็
ก็ไม่ได้เห็นอะไรตรงนี้ที่ที่จะสำคัญกว่าหรืออะไร
มีเพื่อนที่นู่นมาด้วยเขาเห็นแบบเป็นยังไงบ้างเห็นแฟน อ๋อไอ อ๋อไอทอมเขาสายชิลครับ ไอทอมไอทอมไอทอม
แต่ทอมที่สายชิลครับก็จะชอบอยู่หลังเวทีพ่อ
คือจะเป็นแนวเดียวกันมากกว่า

ก็เรานั้นมัน สอนด้วย เขาถามไหมว่าทำไมเธอดังขนาดนี้ในเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ย เวลาไป
เขากลัวเข้ากับรุ่นพี่ไม่ได้พวกขาใหญ่ประจำเรียนไอ้เจ้านายเปิดเอ้ย you เอ่ออยากให้ I follower Instagram you you อย่างเงี้ยเนี่ยเขาใช้แผนนี้
ปุ่นเนี่ยเข้าไปกลับไปเรียนครั้งนี้จะไปเป็นเทอมเดียว
กับเจ้านายที่เจอเมื่อประมาณสองปีที่แล้ว
คือจะต้องเรียนหนักเรียนหนักปีนึง
ใช่เพราะฉะนั้นขุนเนี่ยอีกสองปีกว่าจะพ้นผ่าน

จริงขุนก็ทำได้น่าจะง่ายกว่าเจ้านาย

เรื่อง skill ร้องจริงขุนก็มีน้ำเสียงที่ดีเนาะ
ต้องถามเจ้านายเจ้านายเขาเสียงเขาหนาเสียงเจ้าขุนเขาหนา ครับหนาหนา
แต่ว่าทั้งนี้นั้นอยู่ที่ตัวเขาแต่เขาแต่ตอนนี้ตามตรงเรียนตามตรงเลยเขาคันมากครับเจ้าคุณ คันอยากออกซิงเกิล
คือบ้านผมชอบร้องเพลงอะเนอะเหมือนกันทุกคน
เจ้านายเจ้าขุนเจ้าหมุดอยู่บ้านร้องเพลงกัน
แต่ว่าเจ้าขุนเนี่ยเดี๋ยวเป็นกระสุนเม็ดสองที่รอรออีกสักอีกสอง
ปีนะครับ พี่เจแบบบางคนเพลงแรกดังเปรี้ยงเลยพอเพลงที่สองมันค่อนข้าง drop เราหวั่นตรงนี้ไหม
คือคือผมเป็นคนหนึ่งที่ออกอัลบั้มแรกจอเอบออะอะอะอะ
แล้วอัลบั้มสองเป็นอัลบั้มที่ดังกว่าอัลบั้มแรก
อัลบั้มสองเป็นคาใจยุ่งหน้าอะไรพวกนั้นเพราะฉะนั้นแบบ
เราก็จำสูตรตั้งแต่สมัยก่อนนู้นแล้วแล้วสูตรคืออะไร
เราก็จะเอามาใช้จริงว่าการทำอัลบั้มหนึ่งเสร็จแล้วก็
อัลบั้มสองแล้วเราอย่าลืมอย่างที่เจ้านายพูดเมื่อกี้
อย่าลืมที่มาเรามาจากไหนตรงไหนเพราะฉะนั้นเราอย่าไปสวิสวาสมากไป
อย่าไปเกร็งจนมันกลายเป็นอย่างอื่นอย่างใดไปใช่เอาที่แฟนคลับชอบ
เราทำที่แฟนคลับชอบเรารู้ว่าคนไหนจะฟังวันนี้เรารู้จักกับแฟนคลับเราแล้ว
เป็นแบบนี้นี่เองที่ขึ้นมาบนเวทีทำสลบใส่เจ้านาย
ลำบากไหมรู้สึกแฟนคลับจะห่วงเราพอสมควรไม่ให้นางเอกมาประกบ มาประกบ เออ เอออยาก

ก็ไปไม่เป็นเหมือนครับ ตอนแรก ตอนแรกที่เจอก็ไปไม่เป็น แต่เราก็
ถ้าเขารักเราเขาก็ต้องเขาก็ต้องยอม ถ้ามันจำเป็นจริง ๆนะครับ แต่ว่า
อันนี้เราก็พยายามให้สิ่งที่เขาต้องการมากที่สุด
ยังยังไม่ไปถึงขั้นที่จะให้คำตอบได้ใช่
เราถ่ายมาเรื่องแล้วแล้วเราก็ไม่เอาเราก็ถ่ายมาคัดที่หนึ่ง
ถามอะไรก็ตัดสินใจไม่เอาแล้วเป็นครั้งแรกที่เราเสี่ยงมาก
เพราะว่าส่วนใหญ่มิวสิกวิดีโอเพลงรักเพลงจีบอย่างนี้
ถ้าไม่มีพระเอกนางเอกหล่อวัวตายควายล้มเนี่ย
มิวสิกวิดีโอโอกาสเกิดแทบไม่มีเลย zero เลย
มันต้องแบบขี่จักรยานไปรอหน้าตึกฝนตกวิ่งมาน้ำเต็มผมเปียก

แต่ว่าเอายอมก็ปรากฏว่า อ่าเป็นอ่าเป็นไปตามแผนของทางผู้กำกับด้วยอะไรด้วยเราก็ลอง
ซัดแผนนี้ดูมันก็แตกต่างกับตรงอื่นก็สามารถผ่านไปได้ด้วยดี ครับผม พี่เจนะฮะเดี๋ยวนี้ต้องเปลี่ยนคำทักทายแฟนคลับแล้ว คุณพ่อ เออ อ๋อเฮ้ยแฟนเฮ้ยแฟนใครแฟนมัน แฟนใครแฟนมันก็ชัดเจน
ก็เวลาถ้ามางานแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะเรียกลูกน้องเป็นสะพ้ายมโน
ใช่แต่ถ้าไปอย่างผมตอนคืนออกงานทุกวันอย่างนี้ในผับขับบาร์

แฟนพ่อรวยนะแฟนพ่อรวย
ก็แบ่งกันไปนะลูกนะ

มีแฟนพ่อไปเป็นติ่งลูกบ้างไหม แฟนพ่อไปมี

มีแฟนพ่อตอนนี้คือพูดง่ายว่าแฟนพ่อแฟนลูกปนกันไปหมดแล้ว

เดี๋ยวสักพักนี้เดี๋ยวเราจะเปิด add ไลน์แล้วก็ลองให้มารวมตัวกันดู

ไหมคะกับการอยู่ในวงการตอนนี้อาจจะถูกจับตามองเรื่องต่าง ก็
ก็การวางตัวต่างเขาโอเคทำได้ดี
เพราะว่าผมกับปิ่นแล้วคุณโดยเฉพาะคุณปิ่นเนี่ยแม่สอนดีครับ
ก็สอนดีในการวางตัวแล้วก็การจะทำตัวให้อยู่ยังไงให้อยู่ยาว
แล้วก็มันเป็นธรรมชาติของเขาเป็นเด็กมีมารยาทกันอยู่แล้วที่บ้าน
เพราะฉะนั้นก็มีตัวอย่างให้เห็นมีตัวอย่างดีตัวอย่างไม่ดี
เราสอนตลอดเพราะฉะนั้นไม่ห่วงแต่ก็ห่วงอย่างที่อย่างเดียวก็คือเรื่องเรียนเนอะ
คือต้องเรียนพยายามต้องเรียนเรียนยังไงก็ต้องเรียนให้จบ
หรือจะกลับมาพักเป็นงานเพลงต่อแล้วไปต่อปริญญาโทส่งตัวเองเรียนแล้วบ้าง
ก็ได้แล้วพ่อตังค์หมดแล้วตอนนั้นแล้วก็อะไรนะผมเป็นห่วงเรื่องเดียวคือเรื่องเรียนครับ
ตอนนี้ขอเรียนให้จบเพราะฉะนั้นตรงนี้อยากบอกทุกคนแบบไม่ต้องกลัวนะ
เราไม่ได้ผลักดันลูกไม่ใช่ป๋าดันเอาลูกเข้าเข้าวงการแล้วไม่เรียนหนังสือหนังสือไม่ ไม่เรียนเรียนครับเรียน
เรียนเรียนนี่มันปิดเทอมใหญ่หัวใจว้าวุ่น อ่า ข่าวอะไรบ้างอะ เรื่องข่าวข่าวเป็นห่วง ไหมคะเรื่องข่าวข่าว สาวๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นห่วงไหมคะเออมีมีข่าวอะไรนะ เจอ จาบอกคุณนายบอกเจอบ่อยแล้วนะครับ นั่นนึกว่าจบไปแล้ว พ่อไงถาม พ่อ นะ อาถามคุณ ถามคุณพ่อบ้าง
ผมยืนยันคำพูดตรงนี้เลยว่าถ้าเกิดมันออกมาจากปากลูกผู้ชายชื่อเจ้านายคนนี้เองโอเค
ตอนนี้มันสนุกสนานอยู่แล้วปะรูปอะไรก็ได้อะไรไงก็ได้
เพราะปัจจุบันเราต้องตามให้ทันไม่เหมือนสมัยก่อน
ใช่ไหมฮะสมัยนี้แบบถ้าเกิดว่าต้องนู่นนี่ใครจะทำข่าวอะไรก็ได้
แต่ฟังจากปากเจ้านายถ้าเจ้านาย

ก็พูดไปเลยคนนี้แฟนผมไม่ต้องมาอ้ำอึ้งชัดเจน

เอ่อ อ๋อ ไม่ไม่เกี่ยวกับความเป็นพ่อนะ

เขาน่าจะกำลังเดินเกียร์หนึ่งอยู่

แต่ว่า ก็ไม่ยากครับ

ตื่นบ่าย ตื่นบ่ายตื่นบ่ายค่ะเราตื่นบ่าย

ใช่ใช่ คือตอนนี้พยายามทำให้
ปูปูหมายถึงว่าเราทำทางให้เจ้านายทำงานได้ได้ง่ายที่สุดนะครับ

ปุ๊บแบบเหนื่อยเตรียมการวันนี้เตรียมการวันนี้ก็

เขาทำมันให้ง่ายแต่ให้เขารู้บ้างว่าอะไรยังไง